สมาร์ท ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษดูแลผ้านุ่มหอมเข้มข้นลดกลิ่นอับชื้น สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ กลับมาเจอกัน
วันนี้นะครับผมแน่นอนการเมืองร้อนแรงโควิดก็ร้อนแรง
ใช่ครับพอสมควรแต่ขอไปเรื่องการเมืองก่อนดีกว่าเชิญครับ
ยี่สิบสี่มิถุนายนนะฮะวันนี้จริงแล้วถ้าสมมุติใครติดตามข่าว
ทั้งหมดก็จะรู้ว่ามีการชุมนุมเกิดขึ้นขออนุญาตไล่เลี่ยงกันอย่างนี้ดีกว่า
ว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างม็อบยี่สิบสี่มิถุนายนมีใคร
ไปทำอะไรกันที่ไหนบ้างเขาเริ่มกันตั้งแต่ตีห้าครึ่ง
กัญชัยตีห้าครึ่งเนี่ยกลุ่มคณะราษดรเขาทำการจุดเทียนรำลึกเหตุการณ์
พศสองสี่เจ็ดห้าอ่านแถลงการอนุสวรีประชาธิปไตยฮะ
หลังจากนั้นปุ๊บสิบโมงเขาก็มีการเคลื่อนตัวไปที่รัฐสภา
ครับผมยื่นหนังสือเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูลนะฮะแล้วก็มีการตั้งเวทีปราศัยจนกว่าจะเสร็จสิ้น
ขนาดเดียวกันบ่ายโมงตรงบ่ายโมงตรงทนายนกเขาแองจี้พอจำได้ไหม
นายนกเขานะครับทนายนกเขารวมตัวกลุ่มประชาชนคนไทย
สิบหกนาฬิกาจตุพรพรมพันธ์นะครับแกนนำกลุ่มไทยไม่ทนเนี่ย
ขนาดเดียวกันก่อนเข้ารายการเราคือห้าโมงเย็น
ถ้าตามกำหนดจริงแล้วเนี่ยนะครับกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมจะจัดกิจกรรมที่บริเวณ
แต่ละจุดวันนี้เราก็ต้องไปติดตามกันว่า จะเป็นยังไงกันเพราะว่า
เอาตรงตรงก็มีการอัปเดตกันตลอดเวลานะฮะจริงแล้ววันนี้
เริ่มจากที่กลุ่มมวลชนกลุ่มราศดรก่อนกลุ่มเดินทะลุฟ้าแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ย
รวมถึงเครือข่ายทำกิจกรรมถ้าสมมุติเราจริงแล้วเนี่ย
เขาบอกวันนี้เป็นวันแปดสิบเก้าปีนะครับอภิวัตสยามยี่สิบสี่มิถุนายนสองสี่
นำโดยนายจตุพัฒน์บุญพัฒน์นะครับหรือเอาง่าย
เราอาจจะไม่คุ้นชื่อนี้ไผ่ดาวดินไผ่ดาวดิน
ก็ได้เดินขบวนเดินเท้านะฮะจากอนุสวรีประชาธิปไตยเนี่ย
ไปตามถนนราชดำเนินกลางมุ่งหน้าสะพานผ่านฟ้าลีราช
แล้วก็ไปทางราชดำเนินนอกนะครับก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยควบคุมฝูงชน
ตั้งแนวป้องกันก็นี่ฮะเป็นขนาดนี้นี่คือตอนช่วงเช้าครับผม
ซึ่งขนาดเดินก็มีการปราศัยสิ่งที่เขาปราศัยก็คือเรื่องวัคซีน
วัคซีนโควิดสิบเก้าวันนี้เป็นจุดใหญ่เลยที่คนหลายคนให้การฟังก็คือเกี่ยวกับว่า
วัคซีนโควิดสิบเก้าในมุมมองพวกเขาว่าวัคซีนโควิดสิบเก้าเนี่ยเป็นยังไง
เขาบอกว่าคนก็ถามไอ้การจุดมุ่งหมายเนี่ยในการเดินไปยังรัฐสภาเนี่ย
เขาจะเดินไปกันทำไมกันเขาเดินไปเพื่อยื่นจดหมายแสดงเจตนารมณ์ครับ
ที่ว่าอำนาจสูงสุดของราศดรรัฐธรรมนูลอันเป็นกฎหมายสูงสุดเนี่ย
จึงต้องแก้ไขหรือร่างขึ้นใหม่เพื่อราศดรทุกคน
ซึ่งขนาดเดียวกันถ้าเราตัดภาพไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
วันนี้มีการประชุมร่วมสสวซึ่งก็ค่อนข้างจะดุเดือดพอสมควรนะครับ
เขาบอกจริงแล้วเนี่ยไอ้การรัฐธรรมนุนอันเป็นกฎหมายสูงสุดเนี่ย
ที่เขาบอกจะต้องแก้ไขกันแก้ไขกันหรือร่างขึ้นใหม่เพื่อรัศดรทุกคน
ไม่ใช่เพื่อประโยชน์หรือความพึงพอใจของผู้ที่มีอำนาจกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น
ยืนยันการชุมนุมเนี่ยครั้งนี้จะเป็นไปอย่างสงบสันติและก็ไม่มีการกดดันการลงมติร่างรัฐธรรมนูล
ขณะเดียวกันไผ่ดาวดินนะฮะไผ่ดาวดินเนี่ยก็ได้กล่าวถึงเนื้อหาในจดหมายเปิดผนึก
ที่จะยื่นต่อพักการเมืองที่รัฐสภาสามข้อ ครับผม
คือรัฐสภาก็คือวันนี้จะมีทุกพักแล้วก็มีการประชุมร่วมสสสวเนี่ยนะครับ
หนึ่งต้องการรัฐธรรมนูลที่มาจากประชาชนทั้งร่าง สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญต้องมาจากการเลือกตั้ง
คือเอาง่ายสิ่งที่เขาสวสวทุกวันนี้คือจากการแต่งตั้ง สส จากการเลือกตั้ง อ่าใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้สิ่งที่เขาเลือกก็คือขอให้ทุกคนมาจากการเลือกตั้ง ครับผม
รัฐธรรมนูลใหม่ต้องไม่นำไปสู่การสืบทอดอำนาจนะฮะก็คือเอาง่ายๆว่า
ครั้งที่แล้วเนี่ยเขาบอกมีสวมาสแตนบายรออยู่แล้วสองร้อยห้าสิบเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เพราะฉะนั้นเขาบอกรัฐธรรมนูลใหม่เนี่ยจะต้องไม่นำไปสู่การสืบทอดอำนาจ
ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพในวันนี้ หลายจังหวัดทั่วประเทศนะครับ
สำหรับกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีกลุ่มรัศดรจัดกิจกรรมรัศดรยืนยันดันเพดาน
โดยกิจกรรมนี้เขาทำกันตั้งแต่เช้าตั้งแต่เช้าแล้วก็ช่วงห้าโมงเย็น
เป็นของราศดร ขนาดเดียวกันเราไปดูที่ที่เราบอกกันมานะครับ
ขออีกหนึ่งข่าวที่หลายคนติดตามกันเดี๋ยวค่อยกลับมาไล่เรียงกัน
แต่ที่เชียงใหม่ที่ ตอนนี้มีอยู่ที่เชียงใหม่ มีอยู่ที่กาลสิน
แต่ขณะเดียวกันวันนี้ข่าวในขณะที่เขาไปยื่นหนังสือคุณศิระ

วันนี้เป็นข่าวดังเลยเขาโดนปลาของใส่
คุณศิระเจนจาคะเนี่ยสสพักพลังประชารัฐเนี่ย
ก็เอาง่ายกลุ่มรัศดรเขาไปยื่นหนังสือ
ขณะเดียวกันคนที่ออกมารับก็คือคุณศิระเจจาคะเนี่ยสสพักพลังประชารัฐ
เสร็จเรียบร้อยนายศิระได้ถือหนังสือเดินลงจากเวทีเพื่อกลับเข้าไปยังรัฐสภา
ระหว่างนั้นเกิดเหตุชุลมุนเกิดขึ้นครับที่วันนี้มีคลิปเป็นคลิปแชร์กันเยอะแยะเนี่ย
เมื่อมีกลุ่มคนจำนวนนึงได้เดินตามนายศิระไปพร้อมกับตะโกนด่าทอคุณศิระฮะ
มีโหไล่ด้วยเจ้าหน้าที่เนี่ยจะรีบนำพาคุณศิระเดินไปอย่างรวดเร็ว
แต่ก็ไม่พ้นในระหว่างนั้นคุณศิระโดนตะลุมบอลนิดหน่อย
นี่คุณดูนะคุณศิระคุณศิระโดนตะลุมบอลนิดหน่อยโดยมีการ์ดของนายศิระเนี่ยเข้ามา
แล้วก็กาดวีโว่เนี่ยเข้ามาห้ามไว้ซึ่งคาดว่าน่าจะโดนปลาแก้วน้ำใส่บริเวณศีรษะ
เราลองไปดูภาพกันฮะ ตั้งแต่แรกนี่ ก็คือนี่กำลังวิ่งเข้ารัฐสภาแล้ว นี่ฮะ
ไหนครับ ไปไหนครับ ไปไหนครับ ไปไหนครับ ไปไหนครับ
โอ้โห

เขาบอกเขาก็โดนแก้วปลาใส่หัวจริงเขาก็ว่าอย่างนั้นครับผมนะครับ
แน่นอนขนาดนี้การชุมนุมที่ค่อนข้างจะซีเรียสจริงน่าจะอยู่ที่ธรรมเนียบรัฐบาล
วันนี้คุณวิมลวันธรรมพักดีนะฮะผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีเกาะติด
การชุมนุมครั้งนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว คุณวิมลวันฮะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คุณผู้ชมคะจนถึงตอนนี้กว่าสี่ชั่วโมงแล้วนะคะที่กลุ่มผู้ชุมนุมประชาชนคนไทย
นำโดยนายนิติพรล้ำเหลือที่มีการนำเอามวลชนมา
มุ่งหวังที่จะไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะจะไปพบกับ
มีการประจันหน้าอยู่ที่บริเวณแยกพาณิชยการ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศที่ด้านหลังของดิฉันก่อนนะคะ
เราจะเห็นได้ว่าบริเวณด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนนะคะ
ที่มีอุปกรณ์ต่างค่ะที่จะใช้ในการควบคุมฝูงชนนะคะ
ก็จะเป็นอ่ากระบองนะคะรวมไปถึงปืนเนี่ย
น่าจะเป็นในเรื่องของปืนสำหรับ ยิงแก๊สน้ำตานะคะ
แล้วก็มีโล่มีอุปกรณ์ต่างที่จะใช้ในการควบคุมฝูงชนค่ะ
นอกจากนั้นนะคะตลอดสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเป็นการประจันหน้ากัน
ระหว่างทาง ตำรวจควบคุมฝูงชนกับกลุ่มผู้ชุมนุม
แต่เมื่อเวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกา สี่สิบนาที วัน นี้
ก็มีรถน้ำนะคะของตำรวจปฐุมธานีจำนวนสองคันค่ะ
เข้ามาประจันหน้ากับรถของเครื่องเสียงนะคะ
ของนายนิติธรล้ำเหลือซึ่งมีการปราศัยอยู่บนเวที
นายนิติธรล้ำเหลือหรือว่าทนายนกเขา
ซึ่งเป็นแก่นำกลุ่มประชาชนคนไทย
วันนี้จัดกิจกรรมเรียกร้องขับไล่พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ให้ลาออกจากตำแหน่งซึ่งเคลื่อนขบวนมาจากแยกอุรุพงศ์
บอกว่าเจรจามากว่าสี่ชั่วโมงได้ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงนะคะ
ขอให้เจ้าหน้าที่ส่งตัวแทนมาเจรจากับประชาชน
โดยระหว่างการประจันหน้ากับทางเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนที่แยกพนิชยการ
ไปถึงธรรมเนียบรัฐบาลได้ค่ะ
ก็บอกว่ายังคง ยัง
ยังคงจะมีการปักหลักชุมนุมอยู่ตรงนี้
แล้วก็บอกว่าหากไม่สามารถไปถึงธรรมเนียบรัฐบาลได้
ก็จะปักหลักค้างคืนที่แยกพาณิชยการนะคะ
ซึ่งทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเอง
ที่มีการดูแลความเรียบร้อยอยู่ตรงนี้
ต้องบอกว่ายังคงปักหลักอยู่เช่นเดียวกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูแนวของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนบ้างนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมตามดิฉันมานะคะ
แนวของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดที่ดิฉันรายงานเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ย
จะอยู่นอกแนวกั้นของตำรวจชุดควบคุมฝูงชน
ที่ดูแลความเรียบร้อยอยู่บริเวณโดยรอบของธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
ซึ่งกำลังตำรวจส่วนใหญ่ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็จะอยู่ที่
เมื่อก่อนเวลาสิบแปดนาฬิกานะคะ
ทางตำรวจก็นำเอารั้วรวดหนามหีบเพลงนะคะ
มา ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ก็ตลอดแนวเลย
ในมาตรการในการดูแลความเรียบร้อยขณะเดียวกันค่ะ
เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนนะคะหลายร้อยนายที่อยู่บริเวณ
โดยรอบของทำเนียบรัฐบาลเราจะเห็นว่านู่นเลยค่ะ
รถ จีโน่นะคะรถ น้ำแรงดันสูงที่เอามาไว้เตรียม
สำหรับกรณีของหากมีกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
พยายามที่จะเข้าไปในพื้นที่นอกจากนั้นหากมองเห็นนะคะ
ก็จะเห็นมีตู้คอนเทนเนอร์ค่ะกว่าสิบตู้ด้วยกันที่นำเอามาเตรียมความพร้อม
แต่ทั้งหมดนี้ยังไม่ได้มีการดำเนินการหรือว่าจัดการใดกับการดูแลความบริเวณนี้ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าสถานการณ์ตั้งแต่เวลาสิบเอ็ดที่ผ่านมา
ระหว่างผู้ชุมนุมประชาชนคนไทยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตรึงเครียดอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งติดตามกันว่า
จะมีการปักหลักค้างคืนนี้หรือไม่รวมไปถึงทางตำรวจนั้น
จะมีมาตรการในการดูแลความเรียบร้อยเพิ่มเติมอย่างไรค่ะ

ท่านได้เดินทางออกจากธรรมเนียบรัฐบาล
โดยมีรายงานข่าวว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยเดินทางกลับไปพักภายในรอหนึ่ง
รอนะฮะวิภาวดีรังสิตตรงนี้แหละ ครับผมรอหนึ่งรอ
หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจพบนายเมอีชโรโมนะครับ
อัครราชทูตรัฐอิสราเอลประจำประเทศไทยเพื่ออำลาตำแหน่งนะครับ
แล้วก็ในการพ้นก็จริงแล้วนายกหลังจากเสร็จปุ๊บเจอทูตปุ๊บก็กลับเลย
ขณะเดียวกันสำนักโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ขอความร่วมมือจากสื่อมวลชน
ให้ออกจากบริเวณธรรมเนียบรัฐบาลตั้งแต่บ่ายสองโมงแล้วครับ

เขากระจายไปหลายที่พอสมควรนะฮะ

เชียงใหม่เนี่ยตั้งแต่ห้าโมงเย็น
วันชาติคือวันคณะรัศดรวางรากฐานให้ประชาชนขอนแก่นแล้วก็มีขอนแก่นอีกนะครับ
นาฬิกาถึงสิบเก้านาฬิกาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมาร่วมกิจกรรมนะครับ
ราศดรโขงชีมูลนะครับราศดรขอนแก่นขอนแก่นดาวดินสามัญชน
ขณะเดียวกันกาลสินวันนี้กาลสินก็มีนะฮะกาลสินเนี่ยตั้งแต่สี่โมงเย็น
จะยาวไปถึงสองทุ่มเลยกาลสินเนี่ยนะฮะที่วงเวียน พระยาชัยสุนทรนะครับ
ในกิจกรรม ยี่สิบสี่ มิถุนาจิตวิญญาณคณะราษฎรไม่มีวันตาย โดยมีเสรีชนคนกาฬสินธุ์
ขณะเดียวกันโคราชหรือนครราชศรีมาเนี่ยเริ่มเนี่ยก่อนเขาพร้อมกับข่าวใส่ไข่เลย
โมงจนถึงหนึ่งทุ่มที่ลานอนุสวรีเท้าสุรนารีมาร่วมกิจกรรมกัน
ลื้อฟื้นคืนคณะราชโดยโคราชมูฟเมนต์แล้วก็กิจกรรมออนไลน์คลับเฮาส์ด้วยนะครับ
ในเวลาหกโมงครึ่งพบกับเสวนาผู้หญิงคณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้าติดตามรายละเอียดที่เพจความจริงแล้ว
ที่ต้องจับตามองกัน โอเคครับผมก็ไปดูเรื่องของโควิดกันบ้างนะครับก็มีผู้ป่วยรายใหม่นะฮะ
พุ่งสูงถึง สี่พันหนึ่งร้อย กับแปดรายนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็สะสมระลอกใหม่นี่ก็ถือว่าทะลุไป สองแสน นะฮะ
วันนี้เสียชีวิตอีกสามสิบเอ็ดรายครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยนะครับก็มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะครับ
รวมแล้วนะครับผู้เสียชีวิตสะสมตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า รายนะครับ เนี่ยครับ ก็พยายาม ดูแลตัวเองนะฮะ
ใส่กาดนะฮะหน้ากากอนามัยมีกาดจะตกนะฮะใส่หน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็ไปไหนมาไหนก็พกเจลแอลกอฮอล์ด้วย
ขณะเดียวกันวันนี้เพจเฟซบุ๊คของสถานเอกอัครราชทูตสาธารณประชาชนจีนประจำประเทศไทยเนี่ย
ได้โพสต์ข้อความระบุอย่างนี้ว่า วัคซีนซิโนแวคชุดใหม่จำนวนสองล้านโดส
ตอนนี้ถึงกรุงเทพแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยจีนได้จัดหาวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าให้กับประเทศไทยแล้วนะครับ
จำนวน สิบสอง ชุด รวมทั้งสิ้น สิบจุดห้า ล้านโดส วัคซีนจีนจะช่วยชาวไทยต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง
ในขณะเดียวกันวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่าไอ้การจัดหาแล้วก็การกระจายวัคซีนนั้น
รัฐบาลจะจัดหาวัคซีนมาเพิ่มเติมจนกว่าจะครบหนึ่งร้อยล้านโดสซึ่งนายกพูดไปแล้วว่าหนึ่งร้อยล้านโดสเนี่ยนะครับ
เพื่อฉีดให้ครอบคลุมประชาชนประชาชนของประเทศไทยของเราเนี่ยห้าสิบล้านคน ถ้าสมมติห้าสิบล้านคนก็เท่ากับร้อยละเจ็ดสิบของประเทศ ครับผม
ส่วนการกระจายจะพิจารณาอย่างเท่าเทียมกันแล้วก็เป็นธรรมเพราะว่ามีกระแสข่าวลือมากมายเหมือนกันนะฮะ
วันนี้คุณอนุทินก็บอกว่าเอาละไม่ต้องห่วงจะกระจายนะฮะอย่างเท่าเทียมกันแล้วก็เป็นธรรม
รวมทั้งบริบทพื้นที่แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงเนี่ยซึ่งเขาก็จะเร่งกระจายไปตามแผนที่วางไว้ ณวันนี้ครับผม
เพราะว่าตรวจโรงพยาบาลไหนเนี่ยโรงพยาบาลนั้นก็ต้องรับไว้

ก็ประกาศปิดให้บริการนะครับผู้ป่วยนะครับ
หน่วยตรวจแพทย์เวรตึกผู้ป่วยนอกชั้นหนึ่ง

เขาบอกว่าเนื่องจากตอนนี้สถานการณ์โควิดเนี่ย

จริงแล้วสถานการณ์โควิดยังระบาดหนักตั้งแต่
เพราะฉะนั้นตั้งแต่ยี่สิบสามจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนี้

หากต้องการพบแพทย์สามารถรับบริการผ่านแพทย์ทางไกล
หรือพบแพทย์ในโรงพยาบาลใกล้บ้านแทนนะฮะ

โรงพยาบาลศิริราชปิดให้บริการผู้ป่วยหน่วยตรวจโรคเวร

เพราะว่าเขาบอกว่าผู้ป่วยเข้ารับการบริการเยอะมากค่อนข้างจะเยอะมาก
แล้วก็วันนี้นี่ทางสบคเขาแจ้งคลัสเตอร์ใหม่ๆนะครับ

ก็มีที่เขตบางกะปิเป็นคนงานก่อสร้าง

แล้วก็เขตที่สองเขตศรีลมเป็นคนงานก่อสร้างเช่นเดียวกัน
รวมถึงที่เขตบางขุนเทียนด้วยเป็นโรงงานหมวกกันน็อกนะครับ
อันนั้นก็ตรวจเจอกันเป็นร้อยเลยทีเดียว

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางสวบคก็ให้เฝ้าระมัดระวัง
แล้วก็คุณหมอเนี่ยก็ขอความร่วมมือว่างดปาร์ตี้งดสังสรรค์นะครับนะฮะ
จะช่วยให้นะครับผมการควบคุมเนี่ยให้มันโรคเนี่ยมันระบาดได้มากยิ่งน้อยให้
มันน้อยลงนะฮะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาตรงๆคือณวันนี้จริงๆถ้าสมมติเราดูดูยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยมันก็ยัง สี่พัน กว่าอยู่

หัวหน้าภาคเวชศาสตร์ฉุกเฉินคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ย
เราเริ่มต้องเลือกว่าใครจะได้ ไปไปต่อไปต่อ
ใครจะได้ใช้เครื่องช่วยหายใจต่ออันนี้คือความและใครควรจะยุติ
กาดอย่าตกการป้องกันสำคัญเสมอปาร์ตี้สังสรรค์ เบาได้เบาเถอะ
อันนี้หมอหมอเขากราบขอร้องนะครับผมขอความร่วมมือมา
เขาพูดอย่างนี้เลยก่อนที่จะอธิบายอีกครั้งนึงว่าอ่านให้จบก่อนตัดสินนะคะ
นี่เป็นสถานการณ์จริงที่ขนาดนี้เรากำลังเผชิญกันอยู่
ทำไมไม่พูดถึงไม่ด่ารัฐบาลบอกตรงเสียเวลาค่ะ
ไม่เคยผิดหวังในรัฐบาลเพราะไม่เคยหวังนะครับ
เหมือนที่ไม่เคยคาดหวังอะไรเลยปลาจะปีนต้นไม้ให้ได้หรือไก่จะดำน้ำเป็น อืม
สถานการณ์ที่เรามาถึงจุดนี้ได้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดนะครับ
เราไม่ควรเสียเวลาหรือใช้เวลานานกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้
อันนี้คือเขาพูดอย่างชัดเจนนะฮะทำไมมาเตือนเรื่องกาดอย่าตก
เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราทุกคนทำได้ หลายคนเข้าใจผิดว่า
ฉีดวัคซีนแล้วจะไม่ติดเชื้อครับ หลายคนยังรอวัคซีนอย่างเดียว
หลายคนยังอยากใช้ชีวิตผ่อนคลายมากอันนี้เขาบอกอย่างนั้นนะครับ
หากท่านระมัดระวังตัวดีอยู่แล้วทำต่อไปค่ะหากไม่ค่อยได้ระวังก็ระวังเสีย
แค่เปิดหน้ากากมาด่ารัฐบาลก็กระจายหรือรับเชื้อได้แล้ว
อันนี้คือแพทย์หญิงยุวเรศมักคะนะฮะสิทธิชาญบัญชาเนี่ยครับผม
เป็นหัวหน้าภาคเวชศาสตร์ฉุกเฉินคณะแพทยศาสตร์ศิริราช
ขอโทษครับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล
ท่านได้โพสต์ใน โพสต์ขนาดนี้ บอกไว้แบบนี้ รวมถึงเห็นบอกว่ามี มันเต็มแล้วเต็มแล้ว
เมื่อวานนี้มีข่าวว่าเหลือยี่สิบนะฮะมีคนแบบแชร์แชร์ในในโพสต์มาเยอะแยะเลยนะครับ
แต่ล่าสุดที่เชียงใหม่ก็หนักเหมือนกันมีบุคลากรทางการแพทย์ก็ติดเชื้อโควิดไป สี่สิบเอ็ด ท่านด้วยกัน ใช่
เราติดตามข่าวตอนนี้คือ ข่าวจะมาเรื่อยซึ่งวันนี้ข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะที่สุดคือ
แม่ลูกที่เสียชีวิตด้วยกันจากโควิดอะ อันนั้นอะคนก็บอกว่าขอแสดงความเสียใจแล้วแบบว่า อืม
แต่ก็แน่นอนว่าไฟเซอร์เรากว่าจะได้ใช้จริงคือ
ไตรมาสสี่อืมสิ้นเดือนไอ้สิ้นปีนู่นสิ้นปีก็คือสามเดือนสุดท้ายเนี่ยแหละ
ผมนะฮะนะฮะ โอเคเดี๋ยวกลับมาค่อยมาอ่านข่าวนี้ ได้เลยนะครับผม
ล่าสุดเลยเป็นข่าวใหญ่ตั้งแต่เช้าเลยหนุ่มคลั่งนะครับตอนนี้
มอบตัวเรียบร้อยแล้วช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ

ไปตามให้เขามามอบตัวโทรศัพท์ไปตามให้เขามอบตัวไหน คือยังไง ไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างนั้น คือ

ยิงที่ ร้าน

น้อยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือ

ระหว่างควบคุมตัวออกจากสพปากน้ำระนองครับ
ผู้ต้องหาคือนายกวินนี้นะครับผมนะ
เปิดเผยว่าโกรธแค้นคนสองคนครับ
ที่มาทำร้ายผมมันเป็นรุ่นพี่

นะครับผมไปบอกทั้งสองคนด้วยว่า
เป็นต้นเหตุให้ต้องตนเนี่ยต้องมาทำแบบนี้
เมื่อถามว่าทำไมต้องทำร้ายผู้ป่วย
นายกวินกล่าวว่ามีความโกรธแค้น

อยากขอโทษทุกคนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ

ก่อนเข้ารายการจริงแล้วที่คุณกวินโดนควบคุมตัว
ไปที่สพปักน้ำระนองเนี่ย

ก็ลองฟังดูฮะ มันเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผมมาเป็นแบบนี้
ผมครับ แล้วผมก็ ต้องมาทำอย่างนี้ ถ้าไม่มีมันก็ไม่มีผมในวันนี้ ใครทำร้ายครับ คุณยง
รุธสุขเกษมแล้วก็คุณรัชพลพิทักษ์ คือใครอะเขาคือใคร เขาเป็นรุ่นพี่ในค่ายทหารครับ แล้วทำไมคุณต้องไปทำร้ายผู้ป่วยอะครับ

โดยให้ไปบอกทั้งสองคนว่าเป็นต้นเหตุ

เมื่อถามว่าทำไมจึงต้องทำร้ายผู้ป่วยในโรงพยาบาล

คิดว่าเป็นผู้ป่วยยาเสพติดอยากขอโทษทุกคน
คือเขาบอกว่าตรงนั้นเป็นโรงพยาบาลสนามทำไมถึงไปทำ
เขาบอกว่าคิดว่าเป็นผู้ป่วยยาเสพติด

แล้วเขาบอกมีอาการเครียดแล้วก็มีการแค้นฝังใจด้วยนะครับ
หลายคนมีข้อความออกมามีข่าวมาที่ว่าพี่หนุ่มได้คุยกับผู้ต้องหานี่คือยังไงครับพี่
ก็ได้คุยจริงนะครับ
ก็อย่างที่บอกไปว่ามันก็มีประเด็นเกิดขึ้น นะฮะ
ก็อย่างอย่างที่เป็นข่าวไว้นั่นแหละ
ก็ขออนุญาตคุณผู้ชมพอดีตอนนี้ผม ไม่ค่อยสบาย
หัวใจเต้นผิดจังหวะ นะฮะผมหัวใจเต้นผิดจังหวะ ฮะ
อยากพยายามจะเล่านะแต่มันจะรู้สึกเหนื่อยๆหน่อย
ครับผมก็คือเขาได้ดูพี่หนุ่มในรายการตอนตอนเที่ยง
ก็มีการได้โทรไปว่าเออได้คุยกับผู้ต้องหาว่าแบบจะมอบตัวหรือยังก็
เขาก็คุยกับพี่หนุ่มเนี่ยออกมาค่อนข้างดีด้วยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะมอบตัวแล้ว
เดี๋ยวผมจะมอบตัวแล้วก็คือทางพี่หนุ่มก็ติดต่อไปเป็นระยะระยะนะครับ
จนล่าสุดเนี่ยเขาก็ยอมมอบตัวและที่สำคัญคือความใฝ่ฝันของเขาเนี่ย
ของผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนเชี่ยวชาญในเรื่องการใช้ปืนมากนะครับผม
แล้วก็ชอบในเรื่องของปืนมากแล้วก็เขาบอกความฝันก็คือเขาอยากไปที่อเมริกา
เพื่อที่ไปเป็นหน่วยสไนเปอร์ไปเรียนปืนสไนเปอร์นะครับผม
อันนี้ก็คือล่าสุดนะที่ได้สัมภาษณ์มาแล้วก็ได้พูดคุยกันมาตรงนี้นะฮะ
จริงแล้วผมไม่ได้เป็นคนที่บอกให้เขามอบตัวนะครับคือคุณแม่เขาเป็นคนบอก นะฮะ
ให้เขามอบตัวแล้วบังเอิญว่าผมเองได้มีโอกาสพูดคุยกับเขาในช่วงนั้น
ผมก็เลยบอกว่าตอนที่คุณจะมอบตัวเนี่ยก็คุณอย่าเอาปืนออกไปแล้วค่อยออกมอบตัวเลย
แล้วก็ให้ชูมือขึ้นนะฮะแล้วก็เดินหน่อยมอบตัวซะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็ประมาณอย่างนั้นนะครับจริงแล้วผมมันไม่ใช่หน้าที่ที่ผมต้องไปไปคุยเป็นหน้าที่ของตำรวจเขา
แต่มันเป็นความบังเอิญที่ผมมีโอกาสได้พูดคุยมากกว่า เป็นบังเอิญจริงๆนะครับ ครับ
ผมก็เลยแล้วรู้สึกว่าเหมือนเขาต้องการจะระบาย ต้องการจะพูดอะไรของเขาไปอะไรอย่างเงี้ยเรา ก็คือรับฟัง นะครับ อืมอืมฮะ
แต่โดยบริบทตอนนั้นเองเนี่ยตัวผมเองเนี่ยก็คือเป็นเป็นได้แค่ผู้รับฟังและพยายามบอกเขาว่าให้เขาใจเย็นๆ
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคนร้ายคนนี้คือ เหมือนกับต้องการใครสักคนหนึ่งที่เป็นเป็นพวกเขาอะ แล้วแล้วเขาแล้วถึงจะมอบตัว
คือที่ผมจำเป็นต้องพูดกับเขาอย่างนั้นเนี่ยคือว่าเออเฮ้ยแบบก็ใจเย็นๆนะเดี๋ยวเป็นเพราะว่าจริงๆแล้ว ในบ้านหลังนั้นมีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ด้วย

คือ ผมก็ก็พยายามที่จะพูดพูดให้เขาแบบใจเย็นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจริงทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ใช่เกี่ยวกับตัวผมเลยมันเป็นทางคุณแม่เขานะฮะ
ที่บอกให้มอบตัว นะครับพี่หนุ่มก็อาจจะช่วยให้ทำให้เขานี่จะได้ใจเย็นได้รู้สึก ผ่อนคลายใช่ ครับผม
ก็คงอย่างนั้น นะครับ ก็ จริงๆแล้วก็มันเป็นเหตุที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วแล้วเขาก็ไม่ควรจะไปทำแบบนี้ด้วย แล้วก็ผมได้มีโอกาสคุยกับทางนักอาชญาวิทยาเขาบอกว่าเป็นพฤติกรรมเลียนแบบจากเรื่องของจ่าคลั่ง อย่างนั้น นะฮะ อือฮึ อื
นั่งฟัง หรือพี่นอนน้อยหรือเปล่า คือผมเปิดทิ้งไว้แล้วผมหลับ เออส่วนใหญ่เขาเปิดแล้วหลับกันนะไม่ เขาก็เรียกพี่หนุ่มกันขึ้นมาคอก็มา คือ

เอาล่ะมันมีแฮชแท็กหนึ่งเกิดขึ้นครับ
เป็นเมียยูทูปเบอร์สุดพีค

ฟังเมียหลวงแฉกลางคลับเฮาส์

อยู่ เยอะเหมือนกัน ยังมีป่ะก็มีอยู่เพราะ มันมีเรื่องร้อนๆประเด็นร้อนใช่ อย่างวันนี้ เออถ้าเขานัดกันเป็นกลุ่มกลุ่มแล้ววันนี้ พร้อมฟังมีประเด็นเนี้ยเออ ก็ยังสนุกอยู่แต่เดี๋ยวนี้เอาจริงนะคุณแม่บางทีเขาคนกลัว เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันสามารถแบบแคปแล้ว ก็เอาไปเ อาไปสื่อในสื่อ ออนไลน์ต่อได้ไง ถูก อ่ามันยังมี แบบบางวัน ที่แบบ อืม ยังสนุกอยู่ใช่ ไหม แคป ได้ ถูก ก็ยังคงเดือดอย่างต่อ ครับผม

ทูบเบอร์หลังจากที่มีการออกมาแฉว่าภรรยาของยูทูบเบอร์ชื่อดังเนี่ย
ที่มียอดติดตามกว่าสิบล้านคน

หรือสามีจนไปแอบกินสามีชาวบ้าน

แถมฝ่ายภรรยาหลวงเตรียมแฉ

มันก็เคยเกิดล่าสุดในแฮชแท็ก

กลับมาติดเทรนด์อันดับที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
หลังจากที่ภรรยาหลวงที่โดนนอกใจออกมาแฉ

การโทรหากันระหว่างสามีกับเมียยูทูบเบอร์

มีการนัดเจอกับเมียยูทูบเบอร์ข้างนอก

พร้อมกับเทียบรองเท้าของฝ่ายหญิง

ปรากฏว่าเมียหลวงเนี่ยตัดสินใจบอกสามีที่เป็นยูทูปเบอร์
ซึ่งทางยูทูปเบอร์นั้นไม่รู้เรื่องแล้วก็ตกใจมาก
ก็มีการพูดคุยกันโดยต่างฝ่ายเนี่ย

หลวงยังบอกว่าจับได้หลายครั้งแล้วว่ามีการนอกใจ
แล้วก็มีคนอื่นเนี่ยคอยช่วยนั่นก็คือ

เมียหลวงคิดว่าเรื่องจะจบ

อันนี้คือที่เขาพูดกันเมื่อคืนนี้นะฮะ
โกหกว่าไปหาเพื่อน
แต่พอเช็คแล้วถึงรู้ว่าไม่ได้อยู่กับเพื่อน
แต่ด้านไปโรงพยาบาลอ้างว่าไปเยี่ยมเพื่อน

และเมียยูทูบเบอร์แอบมีสัมพันธ์กันแล้ว

ฝั่งเมียยูทูบเบอร์ฟังอยู่ด้วย ครับ
ฟังยูทูปเบอร์เนี่ยนะครับฟังอยู่ด้วย
แล้วก็ญาติที่เป็นคนสื่อรักก็ได้เข้ามาฟังด้วย

แถมยังโป๊ะแตกบัญชีผู้ใช้คลับเฮาส

ได้นะฮะก็ว่ากันไปครับผมนะครับ

ชายอึ้งตะลึงค้างฮะหลับ
ไปตื่นเดียวนะครับผมอยู่ๆก็รวย

รัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกาเป็นหนึ่งในนักลงทุนนะครับที่หวังจะแสวงหาความร่ำรวยในตลาดนะครับ
คริปโตเคอเรนซีนะครับซึ่งเป็นเงินดิจิทัลที่กำลังมาแรงในช่วงนี้นะครับ
แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยก็ไม่คิดมาก่อนว่าอยู่อยู่เนี่ย
ดูฮะ วิลสันวิลเลียมสันนะครับยอมรับว่าเขาเนี่ยช็อกมาก
ถึงกับช็อกเลยทีเดียวเพราะตัวเลขที่ปลาดุกเอ้ยปรากฏว่านะครับ
มีถึง สิบสาม หลักฮะมูลค่าสูงกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
นะฮะ ใส่ไปแค่ยี่สิบเหรียญครับนี่ยิ่งกว่าเล่นสล็อตอีก ใส่ไปแค่ยี่สิบเหรียญ
เลียมสันเนี่ยกับเพื่อนจึงมั่นใจว่ามีอะไรผิดพลาดอย่างแน่นอน

ขอขอบคุณสำหรับความอดทนของคุณและก็ทีมนะครับของเราได้ทำการอัปเดตใหม่
ก็คือมีการผิดพลาดในการสื่อสารกันนั่นเองนะครับ
ตื่นขึ้นมารวยขนาดนี้นี่สุดยอดเลยนะครับนะฮะ
นอนขอให้ได้เงินหมื่นตื่นนี่เงินหายนะครับ โอเคนะครับ

ไม่ใช่มันเป็นโรคประจำตัวคือมัน พออยู่ดีมันเป็นขึ้นมาเองฮะ
หัวใจเต้นเป็นจังหวะนั่งเฉยบางทีมันก็มันก็บึ๊บบึ๊บขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย

เดี๋ยวให้รถฟอร์มาลีนสแตนบาย เหนื่อย

เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ากับข่าวบันเทิงนะฮะพักกันสักครู่ครับครับผม

นี่เขาบอกว่าต้องมารับเช็คแล้วล่ะ

คือถ้าสมมุติเขามันจะมีเวลาเช็คมันจะมีกำหนดว่า
หมดอายุตอน หกเดือนหกเดือนนะหมดอายุ
ปรากฏล่าสุดนะฮะคุณแม่ปูก็ได้โพสต์ภาพลูกสาวอุ้มท้องมาช่องสาม
ระบุว่าแม่โดนตามมารับเช็คค่ะเช็คจะหมดอายุแล้วนะฮะ
เดี๋ยวแม่พักยาวอีกนะครับก็มีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์นี่ดูสิ
นี่นะครับผมนะอุ้มท้องมารับเช็คเลย นะฮะ
เห็นพี่มิวว่าหลังจากท้องเสร็จแล้วก็ต้องจะเลี้ยงลูกเองไงแม่ อะไรนะ
ก็ต้องเลี้ยงลูกเองก็คือช่วงนี้ละครรับที่แบบจะรับ
คงไม่ได้รับแล้วอ่าใช่ก็ต้องคือคลอดเสร็จก็ต้องเลี้ยงเองด้วย
ใช่เขาจะเลี้ยงเองก็ต้องพักกันสักระยะหนึ่งเลยทีเดียว
นะครับมาถึงเรื่องราวของนะครับแก๊งสามช่ากันบ้างฮะ
ซึ้งจากพี่โหน่งครับอวยพรพี่หม่ำพี่ชายที่เกินคำบรรยาย
ให้น้องมาตลอดนะครับเป็นอีกหนึ่งตลกคนดังที่หลายคนนับถือนะฮะ
สำหรับพี่หม่ำจกมกนะครับล่าสุดฮะพี่โหน่งช่าช่าของเรา
ได้โพสต์คลิปอวยพรวันเกิดว่าสุขสันต์วันเกิดพี่หม่ำพี่ชายที่เกินคำบรรยาย
วันนี้เป็นวันเกิดของพี่เราเกิดเดือนเดียวกัน
ผมเกิดเจ็ดมิถุนายนขอให้พี่พบเจอแต่สิ่งที่ดี
เข้ามาในชีวิตแล้วก็ครอบครัวเหมือนที่พี่มอบสิ่งดีให้กับคนที่รู้จักพี่
และไม่รู้จักพี่พี่มอบสิ่งดีให้กับทุกคนตลอด
โดยเฉพาะผมถือว่าเป็นเป็นน้องเล็กขอให้พี่มีความอ่า
มีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขมากตลอดไป
ขอให้พี่เจริญรุ่งเรืองกับสิ่งที่พี่ทำให้น้องและกับทุกคน
พี่เป็นคนให้คำว่าพี่มีแต่ให้ใช้กับพี่หม่ำจกมกได้
ดูแลสุขภาพด้วย Happy Birthday to you
จากใจจริงของโหน่งชาชาชานะฮะมีเสียงด้วยนะฮะ
ผมขอให้พี่ สุขสันต์วันเกิดนะครับ พี่หม่ำ
เป็นพี่ชายที่บอกได้เลยว่าเกินคำบรรยายสำหรับผู้ชายคนนี้
วันนี้เป็นวันเกิดของพี่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน
เราเกิดเดือนเดียวกัน ผมเจ็ดมิถุนา
พี่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนา ผมขอให้พี่ มีแต่สิ่งดี
แล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในครอบครัวของพี่
เหมือนที่พี่มอบสิ่งดีๆให้กับทุกๆคน
ขอให้พี่เจอแต่สิ่งดี เหมือนที่มอบให้กับ
คำโวยพรจากพี่โหน่งนะครับแม่ปากแดงมากเลยพี่โหน่งอวยพร
นะครับมีความสุขมากมากนะครับ เขาเกิดเดือนเดียวกันใช่ไหมล่ะ
พี่หน่งก็ทรงนี้อยู่แล้วนะฮะแต่อาจจะทาลิฟต์แล้ว
น้ำหอมมาดามฟินซื้อได้นะฮะ หอมมากเมื่อวานพี่เช้าฉีดแล้ว
หอมมากใช่รับรองว่าหอมสุดเราไปดูผลงานของนักคอม
เขาบอกว่านี่ผลงานนักคอมนี่เข้าชิงงานที่เมืองคานเลย
ใช่ครับผมนะฮะตำนานตลอดไปนะครับผลงานแสดงของนคร
คว้ารางวัลนะครับลอนซ์นะครับของคานนั่นเองผ่านไปแล้วครับ
เกือบสองเดือนนะฮะกับการสูญเสียตลกชื่อดังอย่างนครชวนชื่นนะครับ
ล่าสุดเนี่ยน้องไอ้นพัชรินนะครับได้เปิดเผยข่าวดีว่าผลงานโฆษณาของคุณพ่อได้รับ
รางวัลนะครับนะ Cannes Lion Bronze Awards นะครับของ Cannes นะครับ
โดยไอซ์เนี่ยระบุว่าจำจิ้งจกค่อมกันได้ไหมที่เราเห็นกัน
ได้รางวัลด้วยนะคะคิดถึงคุณพ่อจังยังมีอีกหลายงานเลยต้องทำเนี่ย
สำหรับ Cannes นะครับ Lions Bronze Award คืองานประกาศผลสุดยอดโฆษณาครับนะฮะ
นานาชาติของคานส์ครับประเทศฝรั่งเศสครับซึ่งผลงานที่นครแสดงไว้เนี่ย
รางวัลเหรียญทองแดงในหมวดบันเทิงนั่นเองครับนะฮะ
เราไปดูสักนิดไหมฮะ ลองดูไหมฮะลองดูสักนิดหนึ่งนะครับ อืมออกกันเล่น
เดี๋ยว สี นี่พี่เอง เองชอบกินผัดกะเพราไม่จ่ายตังค์

พี่แม่จริงๆด้วย พี่เกิดมาเป็นจิ้งจกเหรอจ๊ะ?
เปล่า พี่มาสายล่างนี้มันชั่วคราว พี่ยังไปเกิดไม่ได้
ทำไมอะเจ้าพี่ เพราะพี่เป็นห่วงเอง สี
พี่เมน นวลเจ้าพี่เอ๋ยคำ ตกลงพรุ่งนี้หวยออกอะไรจ้ะพี่เมน
โคตรเซียนเกาจิ้งได้กล่าวไว้ว่า

อร์ชันยาว อยากดูจบเลยเมื่อกี้
โอ้โหสุดยอดนะฮะแม่เรียกเสียงรอยยิ้มแล้วก็สร้างรอยยิ้มนะ
คิดถึงแกเนอะ ถูกต้องคิดถึงคิดถึงมาก
ได้ยินเสียงแกก็ขำแล้วนะครับผมก็ยินดีกับครอบครัวของนครด้วยนะครับยินดีกับน้อง
โดยเรียกว่าทุ่มหลายแสนจุดเลยนะฮะ นี่ฮะขึ้นบิลบอร์ดอีกแล้ว เนาะ
ยังไม่มี ยังไม่เคยมีแต่คนไทยทำได้ขนาดนี้ ใช่มดยังไม่มี ถูกต้องนะฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นคนแรกคนเดียวของประเทศไทยเลยจริงจริงนะเนี่ย ใช่ครับนอกจากที่เกาหลีเนี่ย
ดังมากแล้วตอนนี้ไปที่จีนก็ดังมาก ใช่ครับ อเมริกาเขาบอกนางก็ดัง
ลงซีรีส์แบบแบรนด์ระดับโลกเนี่ยลองไปดูกันสักนิดนะฮะ Magnifica. Unfortunately, I won't be able to be present in Milan for the unveiling of this amazing collection. But I count on you to watch.
โอ้โหถูกทนว่าแบบเป็นตัวนี้เรียกว่าระดับโลกใกล้เป็นลีซ่าแบล็กพริงก์อ่ะ
ถูกต้องนะฮะเก่งมากพูดได้หลายภาษาด้วย
จริงใช่เพราะว่าพ่อพ่อเขาเป็นที่เป็นเชฟก็พูดภาษาอังกฤษกันอยู่แล้ว

แล้วเดี๋ยวล่าสุดจะมีแบบว่าเป็นหนังของ
ถูกต้องนะครับผมแล้วก็ความน่ารักของน้องลิซ่านี่คือ พูดไทยแล้วแบบรู้สึกว่า ใช่
น้องลิซ่านี่ระดับโกบอลแบบว่าต่างประเทศ

อาทิตย์นี้ถ่ายพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ละ

ดาราเนี่ยที่เป็นท็อปไฟต์เนี่ยมีใครบ้างพรีเซนเตอร์
ตอนนี้ใบเฟิร์นยายาเบลล่าเนี่ยคนที่สี่

ให้หนุ่มไปหาหมอก่อนสงสารหนุ่ม
ขอให้หนุ่มไปหาหมอก่อนแล้วกันเดี๋ยวหนุ่มตายกับอะไร

ไปหาหมอพอดีเป็นอาการเดิมที่เป็นอยู่นะครับ

ไปหาหมอเลย เดี๋ยวให้นางไปหาหมอแล้ว โอเคพรุ่งนี้ถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวหาคนมาแทนนะฮะ โอเคหมดเวลาแล้วครับสวัสดีฮะ ครับผม สวัสดีครับ